คุณผู้ชมมาดูคลิปเหตุการณ์บนท้องถนนนี่กันหน่อยนะฮะ
รถคันนี้ทำไมขนเยอะขนาดนี้
ไม่ใช่เส้นขนนะแต่ขนของมาเยอะขนาดนี้นะฮะ
รถคันข้างหลังเขาก็ถ่ายคลิปเอาไว้ได้
ให้คุณผู้ชมดูหน่อยว่ารถคันนี้ขนมาเยอะขนาดไหนฮะ

คุณเดี๋ยวก่อนนะนี่คือรถเหรอดิฉันมองไม่เห็นล้อ
ว่าเป็นเหมือนกับอนุสวรีขวดพลาสติกเออ
นั่นสิคือไม่เหมือนรถเลยอะ มองไปมองมาเอ๊ะ ใช่

ถ้าคุณเป็นคนขับตามเนี่ยคุณจะรู้สึกยังไง?
ดิฉันใจบ่อดีค่ะใจไม่ค่อยดี
กลัวว่ามันจะแบบอุ้ยถ้าเกิดมันร่วงลงมา
หรือว่าตะข่ายมันขาดอะไรมาเนี่ยนะ
คลิปเมื่อกี้เป็นคลิปที่เอาไปลงเสียงเพลงนะ
แต่ขอให้ฟังคลิปต้นฉบับสักนิดหนึ่ง
ว่าคนที่ขับตามหลังเขาบรรยายว่ายังไง

เพื่อทำข่าว โอ้ เจ้าก็จะมันบรรทุกโพดบรรทุกเหลือเนาะพ่อเนาะ
อ้าวมาลุ้นกันที่ล่วงมาล่วงพี่น้องเอ้ย อ่าลุ้นกัน คลิปต้นฉบับ

เขียนแคปชั่นว่าร่วงไม่ร่วงห้าห้าห้า

เดินทางกลับก็เจอรถคันนี้แหละฮะ

ขวดพลาสติกเมื่อกี้นะคือขวดพลาสติกทั้งนั้นเลย

เกือบจะล้นรถแบบนั้นเลยนะฮะ
น้ำหนักขวดอาจจะไม่หนักเพราะมันเป็นพลาสติก
แต่ว่าบรรทุกมาเยอะเหลือเกิน
ก็เลยมองว่ามันจะร่วงหรือไม่ร่วงนะ
ถ้าร่วงมันจะเป็นอันตรายต่อรถคันอื่นหรือเปล่า

ทีนี้นักข่าวของเราก็เลยนี่ติดต่อไปยังคุณเอ็มอภัสรา
คุณเอมเป็นนักร้องหมอลำชื่อดังนะ
เจ้าของบทเพลงสายตาอ่านกิน

เห็นรถกระบะคันนี้แหละขับอยู่ด้านหน้า
ตอนแรกไม่รู้เลยว่าเป็นรถอะไร
เพราะมองเห็นแต่ขวดเต็มไปหมดเลย

ก็เลยหยิบโทรศัพท์มาถ่ายคลิปเป็นอุทาหรณ์ไว้

ว่าทำไมถึงต้องขนของเยอะแบบนี้
บอกก็เข้าใจนะในยุคเศรษฐกิจแบบนี้

ฟังเสียงคุณเอมอภัสราหน่อยฮะ ถามว่าอันตรายไหมก็อันตรายนะคะ
อันตรายคือกันนะคะ บ่ว่าสิเป็นผู้ขับรถนำก้นหรือว่าอ่าผู้เจ้าของรถเองนะคะอ่าก็อันตรายคือกัน
แต่ว่าเอ็มก็ อ่า เข้าใจเพิ่นคือกันว่าที่ในสภาวะเศรษฐกิจจั่งซี้ในสภาวะน้ำมันแพ

ค่ะเนาะแต่ว่าก็ฝากเป็นอุทาหรณ์คือกันนะคะให้ระมัดระวังนะคะในการ
เป็นกำลังใจให้นะคะ

แต่ว่าก็เราต้องอยู่กับมันให้ได้นะคะ

แต่ก็กลัวเรื่องของอุบัติเหตุนะฮะ
ส่วนที่เอามาแชร์ในโลกโซเชียลก็อยากให้เป็นอุทาหรณ์ไว้

เป็นห่วงทั้งคนขับรถคันนี้ด้วยและคนขับรถคันอื่นด้วยนะครับ